บ้านหลังนี้เขาเลี้ยงพิษบูเอาไว้สองตัวล่ามโซ่เอาไว้
หลังจากนั้นเขาฟันจนหมาเนี่ยไม่กล้าเห่าไม่กล้าหอนแล้วก็เดินจากไป

ครับ การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับกล้อง
วงจรปิดจับภาพนาทีโหดครับเพื่อนบ้านผู้ชายคนนี้เขา
อีโต้ไปฟันหมามีสองตัวครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
เจ้าอ้วนตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะฮะและด้านในเนี่ยคือเจ้าเงาะ
สองตัวนี้ถูกล่ามโซ่เอาไว้ที่บ้านหลังนี้ครับ
หลังจากเขาฟันหมาตอนแรกมันก็เห่าสู้ครับ
แต่สักพักหนึ่งมันร้องด้วยความเจ็บปวด
จนกระทั่งมันไม่ร้องมันไม่เห่าแล้วฮะ

พอเขาฟันเสร็จเขาก็เดินกลับเข้าบ้านเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณทุ่มกว่าๆครับทุ่มยี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆในพื้นที่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีตำบลบางกุ้งครับ หมาสองตัวนี้ตัวหนึ่งอาการสาหัสปางตายครับ
คือเจ้าอ้วน ลิ้นเกือบขาด
อีกหนึ่งตัวครับชื่อว่าเจ้าเงาะเนี่ย

เจ้าของพอรู้ข่าวเสร็จปั๊บเห็นสภาพหมา
โอ้โหเสียใจมากครับ
ยังไม่กล้าพาไปส่งคลินิกรักษาสัตว์ทันทีนะครับ

หนึ่งในสองต้องไม่รอดแน่ก็คือเจ้าอ้วน

ชื่อว่าคุณโสภาพรอายุยี่สิบแปดปี

ไปแจ้งตำรวจสพเมืองสุราชครับ

คนที่เอาอีโต้มาฟันหมาของเธอทั้งสองตัวครับ

ตัวเธอไปขายของที่ปากซอยของบ้าน

โทรไปหาน้องชายเธอบอกว่า

เธอไม่เคยได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้นะ

น้องชายไปถึงก็ถามว่าเอาพี่ครับ

หมากระโจนใส่โดนงับโดนอะไรหรือเปล่า

บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เจ็บอะไร

คราวนี้ญาติโทรมาแล้วบอกว่า

ซึ่งปกติเธอบอกว่าล่ามโซ่หมาไว้ตลอด

หลังจากเกิดเรื่องได้คุยกับทางผู้ก่อเหตุ

บอกว่ามีประโยคหนึ่งที่เขาพูดมา

ถ้าว่าฟันคนก็ว่าไปอย่าง
โอ้โหเธอบอกทำไมถึงพูดแบบนี้

ที่ผ่านมาครับยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน

ส่วนที่เธอไม่ได้พาหมาสองตัวไปรักษาตอนแรก

ตอนนี้ขอเอาผิดถึงที่สุดยืนยันแบบนี้
หมาหนูไม่ได้เลี้ยงปล่อยถึงอยู่สักพักนึงอะหน้าหนูทั้ง
บอกว่าน้าคนผู้ชายคนนี้น่ะ
เขามาฟันหมาหนูเละหมดแล้ว
ค่ะเพราะหนูนั่งขายของอยู่ปากทางค่ะปากน้ำอะค่ะค่ะ
ไปก็คือเขาฟันหมาหนูเละหมดเลยอะ

สองปีแล้วอะค่ะมันไม่เคยทำร้ายใครไม่
เคยกัดใครค่ะ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ย

ไม่เคยค่ะไม่เคยคุยไม่เคยมีปัญหาอะไรค่ะกูฟันหมามึงอะกูไม่ติด
คุกหรอกค่ะถ้ากูฟันมึงอะกูอาจจะติดคุก

คุณผู้ชม

โชว์ก็คือมุมหนึ่งเข้าใจว่า
เป็นสุนัขพันธุแล้วเป็นข่าวบ่อย
แต่ว่าตามภาพก็คือเอ๊ะล่าม
โซ่ไว้นี่ไม่ได้ปล่อยนี่ไม่ได้แบบมัน
พุ่งไปกัดหรืออะไรคือมันถูกล่ามโซ่อยู่

บ้านเขาอันนี้บุกลุกด้วยหรือเปล่า

มิ้วคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยกุศลสัต
สุราธานีสุดท้ายแล้วเนี่ย
เขาต้องเร่งช่วยเหลือแก้ปัญ
หาเฉพาะหน้าก่อนส่งไปโรงพยาบาล
ทแล้วไประดมทุนค่ารักษาจากคนใจบุญ
ครับเพราะว่าใช้เงินหลักหมื่นนะฮะ
เนี่ยสัตวแพทย์ก็เลยรีบผ่า
ตัดรักษาทันทีเนี่ยตัวนี้
ก็หนักอีกตัวก็หนักไม่แพ้กัน
แต่ละตัวเย็บไปกว่าห้าสิบเข็มครับ
แล้วมีตัวหนึ่งลิ้นเกือบขาดก็ต้องเย็บลิ้นด้วย

เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเนี่ยเป็นหมาสีน้ำตาลอ่อนตัวเมียอายุสองปีแล้ว
สีน้ำตาลเข้มเป็นตัวผู้อายุสองปีเหมือนกันครับ

แผลมันเยอะมากพี่มิ้วคุณผู้ชมดูสิครับ
เย็บบริเวณด้านบนเนี่ยผ่านตามาลงข้างล่าง อีกข้างหนึ่งเนี่ยบริเวณแก้มยาวมาถึงปาก และสังเกตที่ปลาย รอยเย็บแบบเนี้ย
ทย์คุณหมอช่วยเย็บได้ทันนะฮะต่อลิ้นได้สำเร็จใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยสี่ชั่วโมง
สำหรับเจ้าอ้วนแผลเย็บเต็มเลย
ตาเกือบบอดโชคดีว่าไม่เข้าตรงตา
ส่วนเจ้าเงาะครับแผลโดนฟันที่หัวเป็นทางยาวฮะ

ตัวยังมีเลือดปนออกมาเป็นระยะครับ

ค่ารักษาเบื้องต้น สองหมื่นสามพันสามร้อย บาท
นี่คือเหตุผลว่าทำไมตอนแรกไม่กล้าส่งโรงพยาบาลสัตว์
ไม่มีตังค์สุดท้ายกู้ภัยช่วยระดมทุนช่วยฮะ
บ่ายที่ผ่านมาสัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสัตว
ขอไปเช็คอาการหมาสองตัวนี้หน่อย
ดูแล้วสภาพแวดล้อมอะไรต่างอาจจะไม่เอื้อไม่พร้อม
เลยขออนุญาตพาหมาสองตัวไปแอดมิตรรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลสัตว์ครับที่อยู่ในโครงข่ายและเครือข่ายที่รู้จัก

รถก็มารับจังหวะที่พาหมาสองตัว
ขึ้นรถเนี่ยมันก็ดูเชื่อฟังอยู่นะพี่มิ้วคุณผู้ชมฮะ
ค่อยพาขึ้นรถไปเสร็จแล้ว
ก็ส่งตัวไปรักษาครับเดี๋ยวลองดูภาพนะฮะ
ในขณะที่ทางคดีครับตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์เนี่ย
ก็เตรียมออกหมายเรียกคนก่อเหตุแล้ว
ปรากฏว่าล่าสุดครับ
คนก่อเหตุผู้ชายที่คว้าอีโต้ไปฟันหมาสองตัว
ติดต่อกับตำรวจสพเมืองสุราธานีครับ
เขายอมรับเขาทำจริง
แต่เขาก็ขอแจ้งความเอาผิดกับเจ้าของหมาด้วย
เพราะคุณทำให้หมาของคุณมากัดคนอื่นเดือดร้อน
นั่นก็คือตัวเขาเองครับบาดเจ็บด้วยฮะ
ในขณะเดียวกันทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่คนที่ก่อเหตุ
แล้วมีศักดิ์เป็นยายของเจ้าของหมา
มิ้วคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูภาพนะครับ
ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นชุมชนที่มีบ้านอยู่ใกล้กัน
แล้วบ้านต่างเป็นเหมือนกับเครือญาติกันหมดเลย
มีตั้งแต่ปากซอยกลางซอยเข้าไปถึงท้ายซอยฮะ
แล้วหมาเนี่ยถูกล่ามถูกผูกเอาไว้บริเวณช่วงประมาณกลางซอย
คือใครที่จะเข้าไปในบ้านหลังในสุดต้องผ่านบริเวณจุดนี้

คนที่ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าผมขอโทษนะกับสิ่งที่ผมทำ
ผมเคยบอกให้เขาย้ายหมาแล้วเขาก็รับปากว่าจะย้าย
แต่ก็ทำนิ่งทำเฉยไม่ยอมย้ายสักที
จนกระทั่งมาเกิดเรื่องแล้วหมาก็ต้องเจ็บ

ผมต้องเดินผ่านเข้าออกตรงบริเวณตรงจุดนี้อยู่ตลอดเวลา
แล้วหมาล่าสุดเนี่ยมันกระโจนเข้ามาขย่ำงับผมเนี่ย
ผมเจ็บผมก็กลัว
และที่ตกใจกว่านั้นคือผมห่วงลูก
มีลูกสาวกำลังเรียนอยู่เสาร์อาทิตย์เขาจะมาหาผม
ถ้าลูกเดินผ่านตรงจุดนี้แล้วหมามันกัด
หรือลูกสาวผมเป็นอะไรหนักกว่านี้ล่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้นลองฟังฮะ
แล้วปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยกระโจนใส่เรา

มีบ่อยครับแต่มันไม่เคยถึงกับกัดครับ

เสาร์อาทิตย์นะครับ ครับ ผมนึกถึงถึงลูกสาวผมเลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบเสียใจครับ ครับ อยากจะขอโทษสังคมด้วยครับ รู้สึกเสียใจ ครับ
เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบและคิดถึงลูกมากกว่าครับ
เนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

หมาจะไปกัดลูกสาวเวลามาหาเขานะฮะ

ก่อนหน้านี้เขาได้ฟังสิ่งที่เจ้าของหมาให้สัมภาษณ์

คือเป็นเหมือนญาติกันแท้บ้านก็อยู่ใกล้กัน

ทำไมให้สัมภาษณ์เหมือนกับเป็นคนอื่นคนไกล